พาไปดูโมเมนต์สุดประทับใจของซุปตาค่ะ
ซุปตาคนที่ว่าก็คือคุณอ้ำพัชราภานั่นเองค่ะ
จะรู้สึกอย่างไรนะคะเมื่อพี่เบิร์ตซูเปอร์สตาร์ตลอดการค่ะ
ส่งคลิปอวยพรปีใหม่อวยพรวันเกิดมาด้วย
คุณผู้ชมค่ะคือเดี๋ยวบอกว่าคลิปนี้ทำพี่อ้ำนะคะ
ยิ้มดีใจนั่งยิ้มคนเดียวไปหลายวันเลยล่ะค่ะ
คลิปจะเป็นยังไงนั้นไปชมคลิปเลยค่ะ
Happy New Year ขอให้
มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี Take good care yourself and สมหวังในเรื่องของทุกๆเรื่องนะครับ
และขอให้มีความสุขมากๆในสิ่งที่ตัวเองคิดจะทำในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ และที่ที่รอทำ
เราราศีเดียวกัน แล้วก็ศิษย์อาจารย์ช้างเหมือนกัน Happy New Year ครับ พี่เบิร์ดก็คือพี่เบิร์ดพี่แจ๊คโอ้อิจฉาพี่อ้ำจังเลยอะ เสียงนุ่มมากนะคะ หลังจากโอ้โหได้
ดูคลิปนี้กันแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ พี่อ้ำของเราก็โพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ บอกว่าขอบพระคุณพี่เบิร์ตมากๆเลยนะคะ
ได้รับคลิปนี้ในวันที่หนึ่งค่ะนั่งดู
แล้วก็ยิ้มคนเดียวอยู่หลายวันเลยล่ะค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ พี่เบิร์ดขอให้พี่เบิร์ดมีความสุขมากๆนะคะ รักพี่เบิร์ดตั้งแต่เด็กจนโต แล้วก็จะรักจนอ้ำแก่ไปเลยค่ะ พี่เบิร์ดเนี่ยคือไอดอลในทุก
ทุกเรื่องค่ะ พี่เบิร์ตคือแรงบันดาลใจให้อ้ำออกกำลังกาย ดูสิคะซุปตาเขาห่วงใยกันเรื่องสุข

เฮ้ยราศีอะไรราศีซุปตาของพี่อ้ำคือราศีพิจิก
พี่อ้ำเกิดราศีพิจิกราศีเดียวกับเชอรี่ค่ะ
กล้องกรุณาจับเห็นออร่าความปังมาหรือยังคะ
หลังจากนี้บันเทิงไทยรัฐเราปังกว่าเดิมแน่
ต้องอาศัยราศีของคุณเชอรี่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่นะคะแล้วเราก็
ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกท่านด้วยนะคะ

พี่เบิร์ตนี่เรารบกวนคลิปตลอดเวลาเลยนะคะ
ก็ขอให้พี่เบิร์ดสุขภาพแข็งแรงรวมไปถึงคุณอ้ำนะคะ

แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีฝากผ่านบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้นะคะ
เห็นซุปตายืนหนึ่งเขาอวยพรกันแล้วน่ารักนะคุณผู้ชมนะ